คุณผู้ชมมาดูต่อกันที่เรื่องมูกันหน่อยสายมูกันหน่อย
พูดมาแบบนี้ต้องมีชื่อของสาวคนนี้

คุ้นหูคุ้นตาคุ้นหน้ากับเธออย่างแน่นอน
เพราะว่าเราดูตัวเลขน้องก็บ่อยฟังเพลงน้องก็บ่อยนะ
ล่าสุดเนี่ยน้องรถเบ้นบันเทิงไทยรัฐเราไปเจอน้องเรไลไลฟ์สดค่ะ
ที่งานคอนเสิร์ตครบรอบหนึ่งปีนะฮะ
คุณอาสอนเพชรไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองค่ะ
น้องเล่าให้เราฟังนะคะว่าเรื่องของสายมูเนี่ยพี่
จริงหนูก็ไม่คิดว่าหนูจู่จะมาเข้าสายนี้
ตอนนี้พอเข้ามาแล้วก็จริงจังกับมันซะหน่อย
มีเวลาว่างหนูก็ตระเวนทำบุญอยู่เรื่อยเลยล่ะค่ะ
แล้วก็โพสต์ภาพให้แฟนได้เห็นกันด้วยนะคะ
ทำบุญไหว้พระก็บ่อยว่าปังแล้วยังไม่จบค่ะ
น้องเรไลเล่าต่อว่าพี่ไหนก็มาสายมูแล้วอยากจะไปให้สุดเลย
ตอนนี้อยากจะปังขึ้นกว่าเดิมค่ะก็เลยวางแพลนกับผู้จัดการ
เตรียมไปเสริมความปังด้วยการทำอะไรรู้ไหมจ๊ะ อะไรจ๊ะ
ลงนะหน้าทองไปเลยเอาให้มันดังให้มันปังกว่าเดิมอีกค่ะ
ซึ่งก็อยากทราบกันนะว่าคนดังหลายคนนะอย่างที่ทราบกันดีคุณผู้ชม
เขาก็เชื่อในศาสตร์ของการลงนะหน้าทองนะ
เพราะว่ามันเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับใบหน้าของตัวเอง
ใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นใครเมตตา
ว้าว
หลักที่ขอก็จะของานค่ะของานขอผู้ใหญ่เมตตา
ขอให้มีคนรักมีแฟนคลับเยอะนะคะ
แล้วก็ขอให้สำเร็จในหน้าที่การงานโดยเร็ววัน
แพลนของหนูเลยคือลงหน้าหน้าทองค่ะ
คือหนูอยากอยากทำมากก็ดูกับผู้จัดการไว้ว่าเดี๋ยวว่าจะต้องไปแน่นอน
ยังไงรอติดตามด้วยนะคะ
ยังตอนไม่ลงก็ปังแล้วนะถ้าลงจะปังขนาดไหน
วัดที่อยู่ในดวงใจน้องน้องบอกว่าน้องนับถือหลวงพ่อกลวย
เพราะว่าขออะไรแล้วแบบมันสมหวังดั่งใจ